กลับเรียนประธานสภาที่เคารพครับผมวรภพวิริยโรจน์
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
วันนี้ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับ
นายกรัฐมนตรีข้อเก่าหาที่ผมจะไม่ไว้วางใจครับ
ตรงไปตรงมาครับ ก็คือพลเอกประยุทธ์ทุจริตคอร์รัปชันนโยบายพลังงานครับ
เอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนยักยอกเงินจากประชาชนครับ
ซ้ำเติมภาระให้ประชาชนจ่ายค่าไฟแพงเกินจริงครับ
ท่านประธานครับเดือนสองเดือนเนี่ยครับ
ท่านประธานอาจจะเริ่มเอกใจนะครับว่าทำไมค่าไฟที่บ้านท่านเนี่ยแพงขึ้นครับ
เหตุผลเพราะว่าไม่ใช่ว่าเพราะเราใช้ไฟเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ
เพราะว่าเดือนพฤษภาคมนี้ครับที่เดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
รัฐบาลเขาขึ้นค่าไฟมาเป็น สี่ บาทต่อหน่วยครับ
และถ้าท่านประธานตามข่าวนะครับทุกวันนี้คนเขาก็ ร้องเรียนกันมานะครับ
ว่าค่าไฟที่จะเตรียมขึ้นมาเป็นห้าบาทเนี่ยในเดือนกันยายนนี้เนี่ย
มันจะยิ่งกลายเป็นภาระที่ซ้ำเติมค่าใช้จ่ายของประชาชนในตอนนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับ
ว่าค่าไฟที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ตอนนี้เนี่ยมันจะยิ่งมาซ้ำเติมประชาชนนะครับ
ซึ่งผมก็คงต้องขออภิปรายถ้าดักท่านนายกไว้นิดนึงนะครับ
ว่าถ้าเจ้าหน้าที่จะส่งโพยให้ท่านตอบว่าค่าไฟแพงเพราะต้นทุนเชื้อเพลิงเนี่ยครับ
อาจจะให้ท่านนายกเนี่ยตอบเจ้าหน้าที่ไปว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายท่านท่านประธานกับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้กระจ่างขึ้นครับ
ว่าค่าไฟฟ้าที่แพงขนาดนี้เนี่ย
ไม่ได้มีมาจากสาเหตุมาจากต้นทุนเชื้อเพลิงอย่างเดียวครับ
มันมีสาเหตุมาจากการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนพลังงานด้วย
ซึ่งผมต้องขออธิบายในโครงสร้างค่าไฟฟ้าก่อนนิดนึงครับ
ให้ท่านประธานได้เข้าใจครับว่าถึงที่มาของราคาค่าไฟฟ้าสี่บาทนี้
และท่านประธานจะได้เข้าใจถึงขบวนการที่ทำให้เกิดค่าไฟฟ้าแพงเนี่ยได้อย่างไรนะครับ

ครับ ก้อนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าค่าไฟฟ้าฐานนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือ สามจุดเจ็ดหก บาทต่อหน่วยนะครับ
อธิบายง่ายๆครับมันก็คือ ต้นทุนไฟฟ้าฐานณปีห้าแปดครับคือเป็นปีฐาน
ไม่ว่าจะเป็นค่าก่อสร้างโรงไฟฟ้า ค่าเชื้อเพลิง หรือว่าระบบสายส่งณปี ห้าแปด
อธิบายง่ายเช่นกันมันคือส่วนต่าง
ระหว่างต้นทุนเชื้อเพลิงในแต่ละงวด
และส่วนต่างต้นทุนเชื้อเพลิงในปีฐานก็คือปีห้าแปดเนี่ยครับ
ซึ่งงวดล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยครับ

และส่วนต่างของต้นทุนเชื้อเพลิงเนี่ย
จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เยอะของค่าไฟสี่บาทนี้เลยนะครับ
ซึ่งถ้าอธิบายอีกแบบหนึ่งนะครับ
โครงสร้างค่าไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ย

ผมก็แตกไส้ในออกมาให้เห็นได้เข้าใจง่ายขึ้นครับ
คือส่วนแรกเนี่ยคือส่วนที่เรียกว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตผลิตเองครับ
ก็ค่าก่อสร้างค่าเชื้อเพลิงของกฟผเอง
ส่วนที่สองเนี่ยคือส่วนที่ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซื้อจากเอกชน
ส่วนที่สามเนี่ยคือค่าใช้จ่ายนโยบายรัฐครับ
ส่วนนี้ผมฝากท่านประธานทดไว้นิดนึงครับ

แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับระบบสายส่ง
ทั้งของสายส่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ก่อนที่จะขายส่งมายังการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาค
แล้วก็ขายปีกให้ประชาชนต่อมานะครับ
ทีนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ก้อนที่สองนะครับ

คือส่วนที่สองคือส่วนที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซื้อจากเอกชนครับ
แล้วก็ปีปีนึงเนี่ยมูลค่าถึง สี่แสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับ
ซึ่งก้อนนี้แหละครับที่ทำให้ค่าไฟของประเทศไทยเนี่ยแพงและแพงเกินจริงครับ
ซึ่งถ้าท่านประธานไปดูมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ของกลุ่มทุนพลังงานวันนี้เนี่ย
ใหญ่มากครับ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทไปแล้วนะครับ จากก้อนนี้เองนี่เองครับ
ถ้าให้อธิบายไปในไส้ในอีกทีหนึ่งในส่วนของที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตซื้อจากเอกชนนะครับ
ก้อนที่สามก็คือนำเข้าครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากสปป.ลาวเป็นหลักนะครับ
ซึ่งโรงไฟฟ้าเอกชนนะครับ จะเริ่มมาจากที่ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
ตามมติที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ยเป็นคนอนุมัติครับ
กพชนะครับเป็นคนอนุมัติ และก็ต้องเริ่มย้ำจากตรงนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานกพชโดยตำแหน่งนะครับมาโดยตลอด
นแถมกำไรครบทุกบาททุกสตางค์ครับ แล้วประกันกำไรนี้ครับก็ไม่ได้กันแค่ปีสองปีนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือตามอายุโรงไฟฟ้าครับยี่สิบห้าปีครับ นี่นานขนาดว่าผมลูกผมโตเรียนจบแล้วเนี่ยผมยังต้องมาจ่ายค่าไฟเลี้ยงกลุ่มทุนอยู่เลยนะครับ แล้วรัฐบาลก็จะเอาค่าประกันกำไรตรงนี้เนี่ยครับ มารวมเป็นต้นทุนโครงสร้างพลังงานครับแล้วก็มาคิดค่าไฟกับ

พลเอกประยุทธ์เอื้อกลุ่มประโยชน์เอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนครับให้ประชาชนเนี่ยกลายเป็นผู้แบกรับภาระค่าไฟฟ้าแพงอย่างไรครับ ถ้าเราไปทางเข้าใจขบวนการนะครับ ถ้าให้ผมสรุปเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ขั้นตอน คือต้องบอกก่อนว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาใช้เวลาสร้างกันห้าปีครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีเรียกว่าแผนพัฒนาพลังงานไฟฟ้าเรียกย่อๆว่า พี ดี พี นะครับ Power Development Plan เป็นแผนระยะยาวหน่อยครับ
คุณเหมือนยุทธศาสตร์ชาติหน่อยนะครับ แต่มีการทบทวนเนี่ยทุกๆ ปี สอง ปีครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ย มันจะเริ่มจากการว่าประกาศประมาณการความต้องการใช้ไฟของประเทศเนี่ย ไว้สูงเกินจริงครับ เพื่อมาสู่ขั้นตอนที่สองครับ อ่าไม่ใช่ครับขั้นแรกและขั้นตอนที่สองครับ ก็คือว่าในตั้งเป้าหมายกำลังการผลิตไฟฟ้าส่วนเกินใน พี ดี พี เนี่ยไว้สูงเกิน แน่นอนครับเมื่อประมาณการความต้องการใช้ไว้สูง ตั้งเป้าหมายให้มีกำลังการผลิตเยอะๆ เหตุผลก็เพื่อจะได้วาง
มีการสามารถเพิ่มโรงไฟฟ้าได้ทุกปีทุกปีครับ เพื่ออะไรครับเพื่อมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายครับ เพราะรัฐบาลหรือกพชนะครับจะได้มีเหตุผลในการยกเข้ามาเป็นอ้าง ให้เอกชนเนี่ยให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับเอกชน ไปเรื่อยๆได้ และแน่นอนครับด้วยเงื่อนไข ของการทำประกันกำไรให้เอกชนตลอดอายุสัญญาโรงไฟฟ้า
ชนเนี่ยครับเขาไม่ต้องสนใจแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีโรงไฟฟ้าเกินหรือไม่ เพราะต้นทุนของการที่มีโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็นนะครับสุดท้าย ก็จะกลับมาคิดอยู่ในโครงสร้างราคาไฟฟ้า ให้ประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยเป็นคนจ่าย ทีนี้ท่านประธานอยากรู้ครับว่าผลลัพธ์ของความเสียหายของขบวนการค่าไฟฟ้าแพงนะครับมันเป็นอย่างไร ก็ต้องเริ่มจาก ถามก่อนว่าตอนนี้
เรามีโรงไฟฟ้าเนี่ยมากเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เนี่ยฟังแล้วตกใจนะครับเรามีโรงไฟฟ้าเนี่ยเกินความต้องการสูงสุดไปแล้ว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ผมอธิบายอย่างนี้ครับ เดือนเมษาปีนี้เนี่ย คือเดือนเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงหน้าร้อนที่ประเทศไทยเนี่ยมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงที่สุดนะครับเขาก็จะเรียกกันไปว่าค่าพีคนะครับ ซึ่งค่าพีคเนี่ยในทางวิศวกรรมพลังงานไฟฟ้าเนี่ยครับเขาจะมาใช้เป็นหลัก

ไฟฟ้าที่เกินตรงนี้นะครับเป็นต้นทุนของประชาชนทุกคนนะครับที่ต้องมาหารจ่ายให้กับกลุ่มทุน ผมที่ปลายถึงตรงนี้เนี่ยจึงต้องดักโพยท่านนายกไว้ล่วงหน้าอีกนิดนึงครับ
ควรจะตั้งอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ

ตอนท่านนายกประยุทธ์เข้ามาเนี่ย

ที่กำลังผลิตส่วนเกินของประเทศไทย

ว่านี่คือความมั่นคงทางพลังงานเนี่ย

ว่ามันคือความมั่นคงทางพลังงานของประชาชน

สากลนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาคำนวณเนี่ย

วันนี้เนี่ย เรามีโรงไฟฟ้า

อยู่ถึงเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน เมกะวัตต์ครับ

จากปัจจุบันเนี่ยที่เรามีแค่สิบสองโรงนะครับ

ที่ประเทศไทยเนี่ยเราถึงจะอนุมัติโรงไฟฟ้ากันเยอะขนาดนี้

และผมขอยกข้อมูลอีกอันหนึ่ง

ว่าเดือนเมษาเนี่ยเรามีโรงไฟฟ้ามากขนาดไหน

คือไม่ได้เดินเครื่องเลยแม้แต่หน่วยเดียวนะครับ

ก็ต้องจ่ายเงินค่าประกันกำไรนี้ให้กับเอกชนนะครับ

นี่ยังไม่รวมค่าผ่านท่อก๊าซ

สุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นต้นทุนค่าไฟฟ้าครับ

ก็ต้องเริ่มจากว่าเราเอากำลังการผลิตไฟฟ้า

จะได้เลขกลมๆว่าครึ่งหนึ่ง

ทุกวันนี้ที่เรามีโรงไฟฟ้าเกินเนี่ย
คือถึงเกือบ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ

ที่ประชาชนต้องการมาเป็นคนแบกรับภาระตรงนี้

ที่เราใช้ไปตลอดทั้งปีเนี่ยครับ

ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าท่านประธาน
หรือพี่น้องประชาชนนะครับ

จะได้รู้ว่าเนี่ยท่านถูกยักยอกเงินไปเท่าไหร่

ของรัฐบาลที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนครับ

ว่านี่คือต้นตอของความเหลื่อมล้ำสุดโต่ง

ของการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยครับ

และซ้ำเติมภาระประชาชน
ให้แพงให้ต้องจ่ายแพงเกิน

ประชาชนเนี่ยเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเนี่ย

ท่านประธานคิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าครับ

ว่านี่ก็คือแปดปีแล้วนะครับ ที่นายกรัฐมนตรีผู้นำรัฐบาลของไทยเนี่ย

และก็เป็น แปด ปีนะครับที่ประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
หรือกพชเนี่ย ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ที่เป็นคนกำหนดนโยบายพลังงานของประเทศไทยเนี่ยมาตลอดนะครับ
แล้วก็ผมก็จะขออธิบายให้ท่านประธานเนี่ย
ได้เข้าใจถึงรายละเอียดในกระบวนการเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนนะครับ
ว่าภายใต้การบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย

ถ้าย้อนกลับไปที่ ขบวนการเอื้อประโยชน์กลุ่มทุน

มันจะเริ่มจากว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็คือปีห้าแปดกับปีหกหนึ่งครับ
ส่วนฉบับปีหกสามเป็นฉบับปีปรับปรุงของปีหกหนึ่งครับ
ทั้งสองแผนเนี่ยก็จะมีพฤติการคล้ายๆกับที่ผมเกริ่นไว้ครับ
ก็คือถ้าไปดูกราฟเส้นก็คือประมาณการความต้องการใช้ไฟครับ
แต่กราฟแท่งเนี่ยคือความต้องการใช้จริงครับ
ซึ่งก็จะมีประมาณการไว้สูงกว่าความเป็นจริงตลอดครับ
ต่อมาครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ตั้งเป้าหมายครับ
คือตั้งเป้าหมายเนี่ยให้สูงขึ้นมาเนี่ยเป็น สี่สิบสาม
โดยที่มันไม่จำเป็นจะต้องสูงขนาดนี้ครับ
และประเทศไทยเนี่ยครับก็ไม่เคยมีกำลังการผลิตส่วนเกินเนี่ยเยอะขนาดนี้มาก่อน
เท่าที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำถึง

ก็การที่รัฐบาลเนี่ยครับประมาณการความต้องการใช้ไฟฟ้าไว้สูง
แล้วก็เพิ่มเป้าหมายกำลังการผลิตส่วนเกินนะครับ
ก็เพื่อวางแผนครับ ให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่ม ทุกปีครับ
แทนที่จะปล่อยให้กำลังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตส่วนเกินของประเทศไทยเนี่ย

เพื่อจะได้อ้างว่าจะไปอนุมัติโรงไฟฟ้าเพิ่ม
ซึ่งก็จะนำมาสู่ ทุกท่านเนี่ยมาสู่ผลงานนะครับ
ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับตลอด แปด ปีครับ

เมกะวัตต์ปีหกสองครับ

กับ ห้า เขื่อนที่สปปลาวเนี่ยครับอีก สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เมกะวัตต์
ในพฤศจิกายน หกสี่ ครับ
และก้อนสุดท้ายนะครับมันมาเลยครับเดือนที่แล้วครับ
เพิ่งอนุมัติให้สร้างโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมนะครับ
ที่รับซื้อค่าไฟฟ้าแพงถึงหกบาทต่อหน่วยครับ
ที่จะผลักภาระมาเป็นภาระของประชาชนครับ

ซึ่งผมจะขอเล่าในละเอียดในแต่ละก้อนครับ
ท่านประธานก็จะเข้าใจถึงแนวนโยบายเจตนา
ที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนได้ชัดเจนขึ้นครับ
คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยอนุมัติให้สร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มสองโรง

ผมก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนสิ้นปีหกหนึ่งเนี่ย
เรามีกำลังการผลิตส่วนเกินเนี่ยถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ดังนั้นในปีหกสองเนี่ยเรายังไม่เห็นความจำเป็นใดๆครับ
ที่ต้องอนุมัติให้สร้างโรงไฟฟ้าเพิ่ม
แต่น่าเสียดายครับพลเอกประยุทธ์ไม่คิดแบบนั้นครับ
เพราะท่านนายกเนี่ยครับก็อนุมัติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
ทำสัญญาซื้อขายกับโรงไฟฟ้าหินกอง
ซึ่งเป็นเครือบริษัทราชกรุ๊ปนะครับ
มาด้วยสัญญาประกันกำไร ยี่สิบห้า ปี
โรงที่สองเนี่ยเป็นการแก้ไขสัญญาเดิมนะครับ
ที่คู่สัญญาเนี่ย ยังไม่สามารถเดินเครื่องได้ตามสัญญาเดิม

แน่นอนเช่นกันครับมาด้วยเงื่อนไขสัญญาประกันกำไรครับ

เหมือนให้มีโรงไฟฟ้าเกินเนี่ยเพิ่มจากสิบสี่โรงเป็นสิบห้าโรงนะครับ

และที่สำคัญครับไม่เปิดประมูลครับ
สำหรับโรงไฟฟ้าหินกองเนี่ยครับคือท่านนายกเนี่ยอนุมัติ
คือต้องบอกกันว่าบริษัทราชกรุ๊ปเนี่ยต้องนับเป็นบริษัทเอกชนครับ
เพราะว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยถือหุ้นเพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นเอกชนครับ
ดังนั้นเนี่ยจะยกสัญญาให้โดยอ้างว่าเป็นรัฐวิสาหกิจก็ไม่ได้นะครับ
และยิ่งรวมกับเรื่องบังเอิญครับ
เมื่อรัฐบาลอนุมัติโรงไฟฟ้าสองโรงไปในปี
หกสอง กลุ่มทุนกัลฟ์ก็แจ้งข่าวต่อตลาดหลักทรัพย์ต้นปี หกสาม ครับ
ว่าได้ซื้อหุ้นในสองโรงนี้
ผมไม่ได้กล่าวหาว่าท่านนายกรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องบังเอิญนี้นะครับ

กลายเป็นว่าโรงไฟฟ้าหินกองเนี่ยครับมีรัฐหรือกฟผเนี่ยถือหุ้นเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสาม
ท่านนายกเนี่ยเอาอะไรมามั่นใจนะครับ
เงื่อนไขโรงไฟฟ้าที่ท่านยกให้กับเอกชนเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุด
ท่านนายกเนี่ยใช้ดุลพินิจอะไรนะครับ
ในการมามั่นใจครับว่าสัญญานี้จะเป็นสัญญาที่ประชาชนเนี่ย จะได้ใช้ค่าไฟฟ้าที่ถูกที่สุด
เพราะถ้ารวมกับ มูลค่าของโรงไฟฟ้านี้ครับที่เขาประเมินกันไว้ว่าสูงถึง หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
ถ้าในเมื่อผู้นำรัฐบาลเนี่ยสามารถยกสัญญาให้เอกชน มูลค่า หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ดื้อๆแบบนี้ได้เลย
ดังนั้นเนี่ยครับก็อยากได้คำชี้แจงจากท่านนายกครับว่าท่านจะอนุมัติโรงไฟฟ้าสองโรงให้เพิ่มเกินความจำเป็นทำไมและทำไมถึงไม่เปิดประมูลครับ

ซึ่งท่านประธานพี่น้องประชาชนก็อาจจะคิดครับ
ว่าเออก็จะดีถูกไหมครับเรามีกำลังผลิตไฟฟ้าเกิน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

ที่เคยเปิดประมูลไปเนี่ยถึงหกสิบสตางค์ต่อหน่วยนะครับ
คือประชาชนเนี่ยต้องมาจ่ายค่าประกันกำไรให้เพิ่มโดยไม่จำเป็นแล้ว
ก็ยังต้องจ่ายค่าไฟค่าไฟแพงเนี่ยกว่าที่ควรจะเป็นด้วย
จากการไม่เปิดประมูลไม่มีการแข่งขัน
หรือไม่ไปเทียบกับต้นทุนที่จะประหยัดที่สุดสำหรับประชาชนเนี่ยครับ
ดังนั้นเนี่ยครับนี่ช่างเป็นรัฐบาลที่ช่างใจดีกับกลุ่มทุน
จนบางที ผมเนี่ยก็อดคิดสงสัยแทนพี่น้องประชาชนไม่ได้
ว่าเป็นเจ้าสัวเมืองไทยเนี่ยมันช่างดีแสนดีนะครับ
ทำธุรกิจกับรัฐบาลไทยเนี่ยไม่มีวันขาดทุนนะครับ
ทำสัญญาหมดสัญญาก็ต่อสัญญาให้ประเคนสัญญาไปฮะ

ให้ประชาชนเนี่ยมองกันตาปริบๆครับ
จ่ายค่าไฟแพงเลี้ยงดูกลุ่มทุน
จากแนวนโยบายของรัฐบาลนี้เอง

ประเทศไทยเนี่ยยังมีโอกาสแก้ไขนะครับ
เพราะยังไม่ได้ทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าไว้

ก็แสดงพฤติการที่ชัดเจนมากครับ
ว่าต้องการจะนำไปสู่การสร้างเขื่อนเพิ่มอีกห้าเขื่อน
ต้องย้ำอีกทีครับว่าตอนนี้เนี่ย
เรามีกำลังการผลิตส่วนเกินเนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ

ก็มีเงื่อนไขครับประกันกำไรที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ต้องประกันการรับซื้อจากเอกชนครับ
และแน่นอนครับภาระก็จะตกมาที่ประชาชน
แล้วก็ค่าไฟเนี่ยครับก็แพงกว่าเขื่อนเดิมนะครับที่เคยทำสัญญากันไว้เนี่ยถึงเกือบหนึ่งบาทต่อหน่วย
ซึ่งค่าไฟแพงตรงนี้ก็จะถูกผลักมาให้เป็นภาระของประชาชน
นะครับ ถ้าโพยมาให้ท่านนายกอ้างว่าต้องไปดูความต้องการใช้ไฟฟ้าเป็นรายภูมิภาคนะครับ
ต้องบอกท่านนายกครับว่าเหตุผลจากกลุ่มทุนนี้ฟังไม่ขึ้นนะครับ
เพราะผมไปดู กลางข้อมูลมาดูเนี่ยครับภาคอีสานตอนนี้เนี่ย
เรามีกำลังการผลิตส่วนเกินเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ต่อให้เขื่อนเนี่ย ผลิตไฟไม่ได้ทั้งปีก็จริง
แต่มันไม่ต้องจำเป็นต้องมีกำลังผลิตส่วนเกินเนี่ยสูงถึงขนาดนี้แน่นอนครับ

สามารถนำเข้าหรือดึงไฟฟ้าใช้จากภาคกลางหรือภาคตะวันออกเนี่ย

ไม่ต่างอะไรจากการนำเข้าจากชายแดนลาวเลยครับ
หรือถ้าโพยให้ท่านนายกอ้าง ว่าต้องการสนับสนุนพลังงานสะอาดเนี่ยครับ
ผมเนี่ยก็อดเอานโยบายพลังงานสะอาดของรัฐบาลเนี่ยสองอันมาเปรียบเทียบกันไม่ได้จริงๆ
ก็ยอมรับนะครับว่ามันอาจจะเทียบกันตรงๆไม่ได้
แต่ถ้าเราลองมาดูครับนโยบายสร้างเขื่อนนะครับที่กลุ่มทุนได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ
กับนโยบาย solar rooftop นะครับบนบ้านหลังคาบ้านประชาชนนะครับ
ที่ประชาชนรายเล็กรายน้อยจะเป็นคนได้ประโยชน์นะครับ
จะเห็นภาพที่แตกต่างที่ชัดเจนมากครับ
ว่าพอเป็นเขื่อนที่กลุ่มทุนได้ประโยชน์
รัฐบาลยินดีที่จะซื้อถึง สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เมกะวัตต์

รัฐบาลก็ตั้งไว้เพียงแค่ร้อยเมกะวัตต์ครับ
รัฐบาลอาจจะอ้างว่าขนาดกำหนดไว้เท่านี้ประชาชนยังไม่สนใจ

ท่านตั้งราคารับซื้อไว้ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน สองจุดสอง บาทต่อหน่วย
แถมรับซื้อก็ตั้งสัญญาไว้แค่สิบปีครับ
ทั้งที่อายุแผงโซล่าเนี่ย ยี่สิบห้า ปี
แต่พอเป็นกลุ่มทุนเนี่ยยินดีครับตั้งรับซื้อไว้แพงหน่อยครับ สองจุดเก้า
ทำสัญญากันนาน สามสิบห้า ปีครับ
คือพอเป็นกลุ่มทุนเนี่ยยินดีที่จะซื้อมากครับซื้อแพงซื้อนาน
จนบางทีเนี่ยผมก็ สงสัยไม่ได้ครับว่าทำไมมันแตกต่างขนาดนี้ครับ
ตกลงแล้วเราเสียภาษีให้ประชาชนเนี่ยให้รัฐบาลเนี่ยครับรับใช้ใครครับ
นี่ยังไม่นับครับว่าเราควรจะมาพิจารณากันใหม่นะครับ
ว่าการไปสร้างเขื่อนที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ควรจะถูกนับว่าเป็นพลังงานสะอาดจริงไหมครับ
เพราะการสร้างเขื่อนเนี่ยครับมันมาซึ่งผลกระทบครับทางสิ่งแวดล้อมครับ
วันนี้เนี่ย ประชาชนริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นผลกระทบ
จากเขื่อนที่เกิดขึ้นมากมายจากแม่น้ำโขงเนี่ยครับ
สภาพแปรปรวนเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่วมหน้าแล้งแห้งหน้าฝน
ไร้ตะกอนตลิ่งพัง สาหร่ายระบาด ปลาก็หายเนี่ยครับ
ดังนั้นเนี่ยครับ พี่น้องเขาริมฝั่งแม่น้ำโขงเขากังวลครับ
ว่าจะสร้างเขื่อนอีกทำไมครับให้มาซ้ำเติม
ทั้งๆที่จริงเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่มีความจำเป็น

ที่จะนำไปสู่การสร้างเขื่อนเพิ่มตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับเพิ่งอนุมัติให้สร้างโรงไฟฟ้าเอกชนขยะอุตสาหกรรมไปครับร้อยเมกะวัตต์ครับ
แต่ประเด็นสำคัญครับมันอยู่ที่ว่า ตั้งราคารับซื้อไฟฟ้าไว้แพง ถึงหกบาทต่อหน่วยครับ

ใช่ไหมครับ ถ้าท่านประธานจำได้นะครับถึงโครงสร้างต้นทุนไฟฟ้าที่ผมได้เกริ่นไว้ครับ
ก้อนนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของค่าใช้จ่ายนโยบายรัฐครับ
อนุมัติมาหลายรัฐบาลครับ จนวันนี้เนี่ยเป็นก้อนรวม ห้าหมื่น ล้านบาท
ทำให้ประชาชนเนี่ยจ่ายค่าไฟแพงขึ้น ยี่สิบหก สตางค์ต่อหน่วยครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยจะอ้างกันเรื่องสนับสนุนพลังงานทางเลือกครับ
ไม่ว่าจะเป็นโซล่าลมชีวมวลขยะ
ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้คัดค้านพลังงานทางเลือกนะครับ
แต่ผมคัดค้านขบวนการ ที่จะทำให้ผลักภาระมาให้เป็นที่ประชาชนเนี่ย
ต้องมาจ่ายค่าไฟฟ้าแพง บนความมั่งคั่งของกลุ่มทุนพลังงาน
ที่ได้ประโยชน์จากแนวนโยบายแบบรัฐบาลนี้

เพราะที่จริงแล้วเนี่ยมันคือการผลักภาระจากอุตสาหกรรม
ให้กลายเป็นภาระของประชาชนครับ

ผมเนี่ยสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนจากขยะมาเป็นพลังงานไฟฟ้า แต่ทางออก
เพราะทางออกที่ยั่งยืนเนี่ยในการจัดการขยะคือแบบนี้ครับ
แต่ว่ามันไม่ควรจะเป็นการผลักภาระมาที่ประชาชน
คนสร้างขยะควรจะเป็นคนรับภาระในการกำจัดขยะตรงนี้ครับ

คือเมื่อโรงงานเนี่ยสร้างเป็นคนสร้างขยะอุตสาหกรรมขึ้นมา
ก็ควรจะต้องจ่ายค่ากำจัดขยะที่เหมาะสมเพียงพอให้กับโรงไฟฟ้า
แล้วให้โรงไฟฟ้าเนี่ยเขาขาย ค่าไฟปกติมาให้การไฟฟ้าหรือประชาชน
แต่สิ่งที่รัฐบาลนี้กำลังทำนะครับ
คือให้โรงงานเนี่ยจ่ายค่ากำจัดขยะให้โรงไฟฟ้าเนี่ยน้อยกว่าความเป็นจริงครับ
แล้วให้โรงไฟฟ้าเนี่ยมาคิดค่าไฟแพงกับประชาชนแทนครับ
ผลลัพธ์ก็คือว่าโรงงานเนี่ยประหยัดค่ากำจัดขยะ
โรงไฟฟ้าได้กำไร แต่เป็นประชาชนนะครับเป็นคนจ่าย
นี่จึงเป็นนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนและสร้างภาระให้กับประชาชนครับ

ครับให้ช่วยกันนะครับกดดันคัดค้านขบวนการค่าไฟแพงครับ
ของภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ อันดับแรกเลยเนี่ยคือต้องทบทวนมติกพช.
นะครับ ให้ลดค่าไฟครับคือไม่ผลักภาระมาที่ประชาชนครับ
ก้อนที่สองครับชะลอสัญญาซื้อขาย ไฟฟ้ากับห้าเขื่อนลาวที่ไม่จำเป็นครับ
แล้วก็จะกระทบกับค่าไฟฟ้าในอนาคตของประเทศไทยด้วย
ที่เกิดขึ้นนี้ครับปีหกห้านี้ครับ
เพราะสุดท้ายครับภาระทั้งหมดก็จะตกมาเป็นที่ประชาชน
ครับ ให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบครับว่ามันจะมีขบวนการที่จะไปเพิ่มโรงไฟฟ้าโดยไม่จำเป็นหรือไม่
และสี่ครับข้อสุดท้ายครับเปิดเผยข้อมูลระบบไฟฟ้าครับให้โปร่งใสตรวจสอบได้
อัตราการใช้ไฟเนี่ยครับของทุกโรงไฟฟ้า
เพราะว่าเมื่อข้อมูลมันเปิดเผยออกมาเนี่ยครับมันก็จะนำไปสู่การทางออกครับ
ในการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบไฟฟ้าและก็ลดต้นทุนค่าไฟทั้งระบบได้ครับ
แต่จะดีกว่ามากครับถ้าประชาชนเนี่ยไม่ต้องมาลุ้นครับว่ารัฐบาลนี้จะทำตาม ที่ผมได้เสนอหรือไม่ครับ
จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราเนี่ยไม่ต้องมาลุ้นครับว่ารัฐบาลนี้จะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนอะไรเพิ่มอีก
ถ้าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยลงมติไม่ไว้วางใจในวันเสาร์นี้ครับ
เพราะถ้านำพฤติการเนี่ยเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนของที่ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับ
ที่เพื่อนสมาชิกของผมได้เคยอภิปรายไว้ในตลอดสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
สสพิจารณ์นะครับที่กล่าวหาไว้ว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนโทรคมนาคม
แล้วก็กลุ่มทุนรถไฟความเร็วสูงยังไง
หรือที่สสสุรเชษฐ์ครับกล่าวหาไว้ว่ามีการกลุ่มเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผู้รับเหมายังไง
หรือที่สสรังสิมันต์โรมกล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนดาวเทียมยังไงครับ
มันยิ่งชัดเจนครับต่อข้อเก่าหาของผมครับ
เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนเนี่ยหลากหลายวาระและโอกาส
ราวกับเป็นเรื่องปกติครับ ที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติครับ
สร้างภาระซ้ำเติมให้กับประชาชน
ก่อเกิดเป็นความเหลื่อมล้ำที่สุดโต่งในสังคมไทย
ดังนั้นครับดีกว่ามากครับถ้าประเทศไทยเนี่ยครับ
จะไม่ต้องมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอีกต่อไปครับ
ด้วยเหตุผลที่ผมตั้งข้อกล่าวหาไว้ครับ
ทำประเทศชาติเสียหายเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุน

ผมขอไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ
เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจของระบอบนายทุนขุนศึกศักดินา
ออกไปจากประเทศไทยครับขอบคุณครับ